กลับมาติดตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังมันถือว่าสะเทือนสังคมมากนะครับ
เป็นเคสที่ผู้เป็นแม่เอามาร้องเรียนคุณปวีนาหงษกุลนะครับ
เคสแรกก่อนเด็กหญิงปหนึ่งนะคุณ
ถูกรุ่นพี่ผู้ชายปสาม ล่วงละเมิดทางเพศ

ครับรุ่นพี่ใช้นิ้วและใช้อวัยวะเพศแหยกเข้าไป
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ผู้เป็นแม่ตอนมาร้องเรียนกับคุณปวีนา
ร้องเรียนกับสื่อแล้วก็ตำรวจร้องห่มร้องไห้
คุณผู้ชมฟังเสียงแม่ที่เสียใจกับเรื่องนี้นะครับ
ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัย ขอโทษ คุณผู้ชมฮะเอาเป็นเคสไปนะฮะ

เคสเคสแรกเด็กหญิงป๑ถูกพี่ป๓ล่วงละเมิดทางเพศ
และเดี๋ยวอีกเคสหนึ่งนะคุณจะให้ฟังนะฮะ
เด็กหญิงสี่ขวบอนุบาลหนึ่งถูกคมขืน
นี่คือยิ่งกว่าปหนึ่งอีกนะปหนึ่งแล้วก็โอ้โหแล้วนะ
คุณผู้ชมฮะนี่นาทีที่คุณแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ร่ำไห้ด้วยหัวใจที่แหลกสลายนะครับ
ลูกสาวตัวน้อยของเธอถูกข่มขืนกระทำชำราวนะฮะ
เธอต้องขอความช่วยเหลือจากทางคุณปวีนากับทางมุยธินะครับ
เมื่อวานนี้ที่มูลที่ปวีนาหงษกุลมีเรื่องร้องเรียน

เคสแรกผู้เสียหายเป็นเด็กหญิงอายุสี่ขวบ
ขออภัยเคสแรกนี้เจ็ดขวบเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบนะครับ
นักเรียนชั้นปหนึ่งถูกเด็กชายสิบขวบ
นักเรียนชั้นปสามโรงเรียนเดียวกัน
พยายามข่มขืนกระทำชำราวในห้องน้ำโรงเรียนแห่งหนึ่ง

คุณผู้ชมฮะเด็กชายลากตัวเด็กหญิงไปที่บ้าน
และข่มขืนกระทำชำราวในห้องน้ำของบ้านต่อ
เพราะว่าที่โรงเรียนไม่สำเร็จ
โดยมีเพื่อนของเด็กหญิงนักเรียนปหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แต่ถูกบังคับให้ปิดตาห้ามมอง
โดยเด็กชายสิบขวบชั้นปสามข่มขู่
หากใครขัดขืนจะฆ่าปาดคอ
คุณผู้ชมเด็กปสามข่มขู่กันแบบนี้
ว่าใครไปบอกผู้ใหญ่ไปบอกครูจะฆ่าปาดคอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
หลังเกิดเหตุคือลูกสาวก็ไม่กล้าเล่าอะไรให้แม่ฟัง
แต่บอกว่าเจ็บที่อวัยวะเพศ
จนกระทั่ง ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

บอกว่ารู้ไหมว่าลูกสาวถูกข่มขืนหรือเปล่า
เพราะที่โรงเรียนมีการพูดคุยกันเรื่องนี้
เด็กในโรงเรียนพูดกันให้แซ่ดเลยคุณ
แม่ก็เลยไปถามไปถามที่โรงเรียน
และถามลูกนะลูกบอกว่าถูกกระทำจริงฮะ
พาลูกไปโรงพยาบาลตรวจร่างกาย
พบว่าอวัยวะเพศอักเสบเยื่อพรมจารีฉีกขาด

กลางเรียกผู้ปกครองของเด็กชายมาเจรจา
แต่แม่เด็กชายปฏิเสธไม่ขอรับผิดชอบใดทั้งสิ้น

เกรงว่าเด็กชายสิบขวบรายนี้

ก่อเหตุอันตรายกับเด็กคนอื่นอีก
โอ้โหเนี่ยคุณอันนี้คือเคสแรกใช่ ไหม ครับเออ
ถามว่าเด็กทำอะไรกันคุณผู้ชมขออภัยจริง
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเด็กชายจะใช้นิ้ว

แห่เข้าไปไว้เพศของเด็กหญิงด้วย

เคสนี้ฟังก็สะเทือนใจแล้วนะ
คุณผู้ชมเด็กอีกเคสหนึ่งค่ะ
อันนี้อนุบันหนึ่งแม่ของน้องบีวัยสี่ขวบ
ลูกสาวเรียนอยู่ชั้นอนุบันหนึ่งเพิ่งเอาเข้าโรงเรียน
ปรากฏว่าก็โดนกระทำชำราวในห้องน้ำบริเวณโรงเรียนค่ะ
อันนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นที่โคราชนะคะ
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราที่ผ่านมา
ทีนี้เด็กอนุบันหนึ่งคุณผู้ชมยังเดียงสาอยู่เลย

ก็ได้แต่บอกแม่ว่าแม่พี่ทำหนูเจ็บในห้องน้ำ

แล้วหลังจากเกิดเหตุนะแม่ก็เลยพาลูกไปแจ้งความ
และอีกอย่างหนึ่งต้องตรวจร่างกายลูกสาว

หมอบอกว่ามีร่องรอยถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
โอ้โหทีนี้ก็เลยต้องขอให้ทางมูลนิธิปวีนาเนี่ยนะ

ไม่อยากให้เกิดเคสแบบนี้ขึ้นในโรงเรียนนะคุณ

คือสถานที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุดไงคะ

คุณปวีนาก็ประสานไปยังสำนักงาน

ให้รับเรื่องตรวจสอบแล้วก็ต้องให้ความช่วยเหลือต่อนะฮะ

สภาพจิตใจย่ำแย่มากร้องไห้ทุกคืน
ก็ต้องเร่งฟื้นฟูสภาพจิตใจให้ดีขึ้นนะครับ

ของทั้งสองพื้นที่ท้องถิ่น
รวมถึงเด็กชายสิบขวบที่ก่อเหตุด้วย

บอกว่าเอ๊ะหรือกฎหมายในการกระทำชำราวบ้านเราเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้บังคับใช้กับเด็กและเยาวชน
มันเลยทำให้เด็กและเยาวชนก่อเหตุแบบนี้

ไว้ในการที่จะดูแลสองเคสนี้ต่อไป
สำหรับคุณปวีนานะฮะ ค่ะ